คนเป็นพ่อจำใจต้องชักปืนลูกซองยิงลูกชายแท้คุณ

เพราะว่าลูกชายเนี่ยโอ้โหเวลาเมาคุ้มคลั่ง
จะใช้มีดทำร้ายคนในบ้าน
นี่ศพของลูกชายเสียชีวิตคาบ้านนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพแจ้ซ้อนนะฮะได้เข้าไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตที่บ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะฮะ ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นชายครับ ถูกปืนลูกซองยิงเข้าที่หน้าท้องหนึ่งนัด นอนหงายเสียชีวิต
ไม่สวมเสื้อสวมกางเกงวอร์มขายาวสีดำนะฮะ
เสียชีวิตอยู่บริเวณประตูห้องนอน
ทราบชื่อก็คือนายธนากรปขุนอายุ ยี่สิบห้า ปี
ครับข้างศพพบมีดพระตกอยู่หนึ่งเล่ม
ส่วนบนที่นอนพบปืนลูกซองยาวแบบไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

เป็นพ่อแท้ของผู้ตายคือนายอดุลปขุนอายุสี่สิบหกปีนะครับ
ก็มีบาดแผลถูกฟันที่แขนซ้าย
ลึกจนถึงกระดูกอาการสาหัสเหมือนกัน
ญาติรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้นะครับ
ล่าสุดวันนี้คุณเบิร์ตวีรยุทธ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เดินทางไป

โอ้โหคุณกว่าจะเข้าไปถึงบ้านได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากลำบลเหมือนกัน
เพราะว่าบ้านที่เกิดเหตุอยู่บนภูเขาสูง
คือทีมข่าวต้องจอดรถเดินเท้าเข้าไปลุยพื้นแบบนี้ไปหนึ่งกิโลเมตร
พบบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว
พื้นสูงยกพื้นสูงนะครับ
ส่วนจุดที่นายธนากรเสียชีวิตนั้นยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้น
จากนั้นในช่วงเย็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดลำปางนะครับ
ก็ลงพื้นที่เก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แม่ของคนตายแล้วก็เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ก็คือนางอัชราพรป้อปุงนะครับอายุ สี่สิบแปด ปี
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาและความชอกช้ำใจ
บอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันเจ็ดคน
มีเธอสามีลูกชายลูกสะพ้ายกับหลานสาววัยสองขวบ
ตากับยายวัยแปดสิบก็นอนอยู่ในห้องนอนครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุลูกชายไปดื่มเหล้ากับเพื่อนในหมู่บ้าน
พอกลับมานะลูกสะพ้ายก็ทำกับข้าวกับปลาให้กิน
หุงหาอาหารให้กินที่โถงกลางบ้าน
ที่ลูกชายจะพังถ้วยชามกระจายเต็มพื้นเลย
ซึ่งตอนนั้นนะเธอเองในฐานะแม่แล้วก็สามีเธอในฐานะพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ย

พอได้ยินเสียงเท่านั้นแหละก็เปิดประตูออกไปดูนะครับ
ตอนนั้นลูกชายอารวาสลูกเมียไม่เลิกเลย
ลูกสะพ้ายต้องหอบลูกมาหลบที่ห้องนอนของเธอ
แต่ลูกชายยังตามมาอารวาสฮะ

ต้องหอบลูกเข้าไปหลบในห้องนอนของพ่อ

หยิบปืนลูกซองแล้วก็เดินตามเข้ามาที่ห้องของพ่อ
พร้อมบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้หมดบ้านเลย
ทั้งมีมีดทั้งมีปืนอะไรแบบนี้นะฮะ
ตัวสามีเองหรือว่าพ่อของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ก็ไปห้ามแล้วก็แย่งปืนมาจากลูกชายเอาไปซ่อน

ไปเอาฟืนที่ติดไฟบนเตาที่ตั้งอยู่กลางบ้านมาโยนใส่
โยนใส่ข้าวของในบ้านเลยกะจะเผาบ้านฮะ
แต่ทีนี้ผู้เป็นแม่ก็ไปดับไฟได้ทันครับ

พอลูกชายโกรธอารวาสหนักอีกคุณ
หยิบอะไรได้คว้าอะไรได้คว้ามาหมด
ทีนี้ฮะคว้ามีดพระในครัว
แล้วเอามาฟันใส่แขนพ่อของตัวเองเนี่ย

นี่คุณลูกเมียของเขายังต้องหอบลูกเนี่ย

ส่วนพ่อของเขาออกมาพบเห็นเนี่ย

หนึ่งครั้งแผลลึกไปถึงกระดูกเลยนะครับ
ตอนแรกผู้เป็นพ่อหลบได้ทันนะ
ผู้เป็นพ่อก็เลยตัดสินใจคว้าเอาปืนลูกซองที่แย่งมาก่อนหน้านั้น
ยิงสวนไปหนึ่งนัดคุณ
ลูกชายลงไปนอนแน่นิ่งที่พื้นเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ผู้เป็นแม่ของผู้ตายแล้วก็เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่า

ทุกคนในบ้านอาจจะต้องถูกฆ่าตายอย่างแน่นอนเลย
เพราะหลายครั้งที่ลูกชายเมื่อเมาแล้วก็มักจะหาเรื่องคนในบ้าน
แต่ถ้าไม่เมานะคุณคนละคนเลยเป็นคนดีนะฮะ
เพียงเท่านั้นครับลูกชายคนนี้ก็ยังเคยทำร้ายเธอยังเคยทำร้ายแม่
ด้วยการจับแม่นะคุณนะทุ่มใส่ประตูบ้าน
จนนิ้วเท้าชาไปหมด
นิ้วก้อยมือซ้ายมันกระดิกไม่ได้เลย
แต่ก็ไม่เคยคิดโกรธลูกชายนะครับ
ผู้เป็นแม่ยอมรับว่าที่ลูกชายอารมณ์ร้อนนั้นน่าจะมาจากการที่เด็กก็เลี้ยงแบบตามใจ
อันนี้แม่ยอมรับแล้วก็เป็นลูกคนสุดท้องเนี่ยนะฮะ
คาดว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญนี่แม่เอาให้ดูนะ
นิ้วเท้าแม่ตอนนั้นกระดิกไม่ได้เลยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
แม่บอกอีกอย่างหนึ่งที่เลี้ยงเอาใจเลี้ยงตั้งแต่เด็กลูกชายเป็นลูกคนสุดท้อง
และคาดว่าพอโตมาลูกชายเสพยาเสพติด
โอ้โหเนี่ยเธอบอกว่าถ้าสามีเธอนะไม่ห้ามปรามไว้นะไม่ยิง
สวนเนี่ยคนในบ้านจะตายกันหมดนะฮะ
ทีนี้ภรรยาก็คือนางสาวมะโสยแสนดีแสนศรีนะฮะ
ภรรยาของผู้ตายก็ยอมรับว่าสามีติดเหล้าอย่างหนักครับ
แม้วันก่อนเกิดเหตุเพิ่งจะเดินทางกลับจากเชียงใหม่

สามีบอกหิวข้าวนะตัวเธอเองก็เตรียมกับข้าวมาให้
จากนั้นสามีบังคับให้เธอนั่งกินด้วย
แต่เธอไม่กินนะฮะเพราะว่าเธออิ่มแล้ว
โมโหครับก็เลยก่อเหตุทั้งหมด
เชื่อว่าพ่อสามีน่าจะยิงไปเพราะเป็นการป้องกันตัว
และที่สำคัญเองเธอก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจเท่าไหร่นัก
เพราะว่าทำใจไว้แล้วว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ย
สามียิ่งอารวาสหนักแบบนี้ก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ค่ะลูกตัวเองก็ไม่มีใครอยากอยากจะทำอะไรแบบนั้นปกติเขาก็เมาแล้วก็เขาก็เป็นคนอย่างเนี้ย เออไม่เมาอีกเป็นคนเป็นคนดีก็เสียใจอยู่ แต่คนเราก็ต้อง
ไปเตรียมใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าบอกก็ไม่ฟังอย่างเงี้ยเราก็เตรียมใจไว้แล้วว่าวันหนึ่งถ้าเขาไม่อยู่ไม่อะไร
เราก็ทำใจไว้แล้ว
ส่วนอาการบาดเจ็บของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ก็คือนายอดุลมือปืนที่จำใจต้องยิงลูกชายตัวเองจนเสียชีวิต
ก่อนหน้านั้นถูกลูกชายใช้มีดฟันที่แขนจนลึกถึงกระดูก
ขณะนี้ยังคงต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลลำปางนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจได้อายัดตัวเอาไว้แล้ว
ซึ่งต้องรอให้การบาดเจ็บดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับ

ส่วนศพของนายธนากรถูกส่งไปชนะสูตรนะครับ
เสร็จแล้วก็ญาติก็คงต้องติดต่อรับศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อนะฮะ